ในเอ็มพ่อที่ฆ่าลูกนี่คือต้องเกาะติดต่อเนื่องเลยนะ
ฆ่าฝังปูนรวมถึงเด็กชายคนอื่นอีกสี่คน
เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาร่างอยู่นะคะว่าเด็กชายทั้งสี่คน ร่างอยู่ที่ไหนบ้าง
รวมถึงกระดูกที่เจอด้วยนะชิ้นส่วนกระดูกท่อนแขนว่าใช่ไหม
ใช่ศพของเด็กที่ตายไปไหมครับ วันนี้มีความคืบหน้าในคดีนะฮะ
เพราะว่านายเอ็มก็ถูกส่งตรวจสภาพจิตในช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะครับ
รวมถึงในส่วนของช่วงบ่ายนะฮะบ่ายโมงตรงเนี่ย
จะส่งตัวของทั้งนายเอ็มแล้วก็นางสาวสุนันเนี่ยนะครับ
ไปฝากขังต่อสารดังนั้นย้อนไทม์ไลน์ของคดีนี้
รวมถึงความคืบหน้าในวันนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
คือตั้งแต่เมื่อวานตำรวจสนบางเขนคุมตัว
นายส่องศักดิ์หรือว่าเอ็มอายุ สี่สิบหก ปีผู้ต้องหาฆ่าโบกปูน
โมเดลลูกสาววัยสองขวบจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
หลังจับกลุ่มได้ที่ห้างสรรพสินค้าย่านรังสิตปฐุมธานี
เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็มีการสอบปากคำเข้มเลยตลอดทั้งวันนะฮะ
จากการสอบสวนนายเอ็มยอมรับสาภาพนะครับ
ว่าเป็นคนลงมือฆ่าลูกสาวแท้จริง
แต่ก็อ้างว่ามีอาการป่วยทางจิต
ต้องกินยาจิตเวทมาหลายปี
แล้วก็ร่ำให้ขอโทษสังคม
แล้วก็รู้สึกสำนึกผิดนะครับ

ซึ่งในจำนวนนี้นายเอ็มแน่นอนว่าตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าลูก
ก็คือน้องโมเดลลูกสาววัยสองขวบไปแล้วหนึ่งรายนะครับ
ส่วนลูกชายอีกห้าคน
ที่หายสาบศูนย์ไปแล้วตำรวจต้องตรวจพิสูจน์นะครับ
ว่านายเอ็มฆ่าเด็กผู้ชายทั้งสี่คนหรือไม่
ตำรวจสอบปากคำนายเอ็มนายเอ็มยังไม่ปริปากในเรื่องนี้นะครับ
ตำรวจก็เชิญตัวนางสาวเจษดาเมียคนที่สองของนายเอ็มมาสอบปากคำด้วยเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งเธอมีลูกกับนายเอ็มห้าคน
นางสาวดาให้การว่านายเอ็มฆ่าลูกที่เกิดกับเธอถึงสี่คน
ทั้งสี่คนเป็นเด็กผู้ชายนะครับ
เป็นการฆ่าและอำพรางศพต่อเนื่องตั้งแต่ปี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า และปี หกหนึ่ง นะครับ
นำศพไปทิ้งในพื้นที่สองพื้นที่นะก็คือจตุจักรและสายไหม
นี่เท่ากับว่ากับเมียคนนี้เนี่ยกับเมียคนที่สองเนี่ยนะคะ
มีลูกด้วยกันห้าแล้วตายไปแล้วสี่เหลือกันหนึ่งนะ
แล้วหนึ่งที่ว่านะคือน้องวิวัยสิบสองปีต้นเรื่องของเรื่องนี้เลย
ที่คุณกันจอมพลังไปช่วยเหลือนะคะ

ทีนี้การไปค้นหลักฐานตามห้องพักนะครับ
ตำรวจไปค้นห้องพักของนางสาวดาหรือว่านางสาวเจษดาเมียคนที่
ของนายเอ็มที่อพาร์ทเมนต์ย่านผนโยธิน สี่สิบแปด นะครับ
ในห้องพักพบหลักฐานคราบเลือดไฟแชคแล้วก็มีดสามเล่ม
แต่มีหนึ่งเล่มที่พบร่องรอยว่าถูกไฟลนนะฮะ
มันตรงกับคำให้การของนางสาวดาว่าถูกสามีกดดันให้ทำร้ายตัวเองด้วยการอะไรรู้ไหมฮะ
เอามีดลนไฟแชค เอาไฟแชคลนมีดฮะ
แล้วเอามาปาดเอามาแทงตัวเธอเอง รวมทั้งยังพบจดหมายหนึ่งฉบับวางอยู่บนโต๊ะ โอ้ย
ระบายความรู้สึกที่นางสาวดาเมียคนที่สองของนายเอ็มเขียนตัดเพาะน้อยใจนายเอ็ม
แต่ไม่พบข้อความที่พูดถึงลูกเลยนะฮะโดยข้อความในจดหมายเขียนแบบนี้
บอกว่าผัวไม่รักเราเลยบังคับจิตใจเราอย่างแสนสาหัส
เจ็บไปทั้งกายทั้งใจนะฮะขาแขนอะไรเนี่ยนะฮะที่เธอเขียนระบายไว้นะครับชาไปทั้งขาชาไปทั้งแขน
ตำรวจนำตัวนางสาวดาไปตรวจร่างกายเพื่อดูว่าร่องรอยบาดแผล
อดคล้องกับวัตถุพยานที่พบในห้องหรือไม่นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะเมียอีกคนของนายเอ็มก็คือนางสาวสุนันหรือว่าจุ๋มเมียคนที่สี่
ซึ่งเป็นแม่ของน้องโมเดลแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหาในการฆ่าแล้วก็อำพรางลูกสาวตัวเอง
ตำรวจคุมตัวไว้หลังมีข้อมูลว่าเป็นคนไปซื้อปูนมาให้นายเอ็มเพื่อร่วมอำพลางศพของลูกสาว
ตำรวจนำตัวนางจุ๋มไปสอบปากคำเบื้องต้น
แต่ยอมรับว่าร่วมซ่อนเร้นอำพางศพ
เมื่อคืนนี้ระหว่างตำรวจนำนางจุ๋มออกจากห้องสอบสวนเพื่อเข้าควบคุมในห้องขัง
นางจุ๋มยอมรับกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าเครียดแต่ไม่ยอมตอบเรื่องอื่นๆทางคดีแล้วก็ไม่
ตอบว่าทำไมถึงไม่ช่วยลูกนะฮะไปฟังเสียงหน่อยนะครับ
อ่าเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ นางจุ๋มเนี่ยก็ตอบนักข่าวนิดเดียวนะครับ ค่ะ
หลังจากนั้นก็นำทั้งนางจุ๋มแล้วก็นายเอ็มไปเข้าห้องขัง
คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปออกมานะครับว่าระหว่างที่นายเอ็มกับนางจุ๋มเนี่ย
อยู่ในห้องขังแบบนี้คุณ ห้องแยกนะฮะมีกำแพงกั้นนะครับ นี่ไงจับมือกันนะ
นายเอ็มกับนางจุ๋มเอาแต่ร้องไห้และนายเอ็มเอื้อมมือไปจับ
พร้อมกับพูดปลอบใจนางจุ๋มตลอดเวลานะครับพนักงานสอบสวนระบุนะฮะ
ว่าจากการสอบสวนนายเอ็มมักทำร้ายลูกช่วงกลางวัน
ตอนที่เมียออกไปทำงานเพราะจะอยู่กับลูกเพียงลำพังนะครับ
โดยอ้างว่าเวลาที่ได้ยินเสียงเด็กร้องจะเกิดความหุดหงิดและรำคาญ
ลงมือทำร้ายร่างกายซึ่งก่อเหตุซ้ำจนลูกเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็แนวทางการสอบสวนก็ระบุออกมานะฮะว่านายเอ็มสารภาพบอกว่าไม่ชอบเด็กผู้ชาย
ดังนั้นเด็กผู้ชายทั้งสี่คนซึ่งเป็นลูกของเขาที่เกิดขึ้นกับเมียคนที่สองเนี่ยฮะ
มันก็กลายเป็นประเด็น ว่าเด็กเนี่ย จะถูกนายเอ็มฆ่าหรือไม่นะครับ ใช่
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานระบุว่าเป็นคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
ต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดประวัติการรักษาอย่างละเอียด
เพื่อหามูลเหตุจูงใจที่แท้จริงนะครับ ค่ะทีนี้ก็ต้องดูไงเพราะว่าอย่างที่บอกอะ
ตัวนายเอ็มเขาก็บอกเขากินยาใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับอาการจิตเวทด้วยนะคะ
ใช่นะครับทั้งเรื่องของประวัติการรักษาจิตเวทเรื่องของมูลเหตุ
เรื่องของหลักฐานต่างตำรวจทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
เมื่อคืนนักข่าวก็ได้สัมภาษณ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องพิสูจน์ทราบว่าขณะ
ติปัญญาหรือเปล่านะครับและหลักฐานทางคดีแบบนี้มันมันต่อเนื่องมายาวนานนะครับเป็นการกระทำซ้ำๆเนี่ยครับเพราะเพราะว่ามันก็ส่อถึงเจตนา นะครับเพราะฉะนั้นเป็นคำให้
เพราะว่าในเบื้องต้นนายเอ็มไม่รับสาภาพ
กรณีของเด็กชายทั้งสี่คนนะครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อในคำให้การของนายเอ็มอยู่แล้วนะฮะ
ก็ขอเวลาในการตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน
กับภรรยาว่าศพเด็กชายที่ก่อนหน้านั้น
เคยพบตั้งแต่ปี ห้าหกห้าเจ็ด นะครับ
ลูกของใครชุดสืบสวนจะไปสอบปากคำภรรยาของนายเอ็มทั้งหมดด้วยนะฮะ

ส่วนการค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ
ตำรวจสนบางซื่อไปตรวจสอบจุดที่นางสาวดาเมียคนที่สอง
บอกว่านำศพลูกชายสองคนมาทิ้งไว้ใกล้สารพระภูมิเมื่อปี ห้าเก้า
แล้วก็ทิ้งระยะไปลูกอีกคนคือปีหกหนึ่งนะครับ
โดยอ้างว่ามาทิ้งตรงนี้เพื่ออะไรคุณ
เพื่อให้พระภูมิเจ้าที่คุ้มครองลูก
บริเวณซอยผลโยธินห้าสิบหกเขตสายไหมตามที่นางสาวดาให้การนะครับ
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบว่าสภาพพื้นที่เปลี่ยนไป
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์มาตั้งแต่ ห้าเก้า หกหนึ่ง ใช่ไหม
ปีแล้วมันก็เปลี่ยนไปจุดนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่พบว่าสิ่งต่างเปลี่ยนไป
มีการสร้างปั๊มน้ำมันมีการปรับพื้นที่
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ก็คือนี่แหละครับสารพระภูมิ
คุณแล้วคือเขาบอกว่าสารพระภูมิถือว่าเป็นจุดเดียวที่จะมาดูได้เลยนะ
แต่มันจะเขยิบห่างจากจุดเดิมสักประมาณห้าสิบเมตรแต่มันก็ยังอยู่ตรงนี้
คือเขาใช้แผนภาพทางภูมิศาสตร์จากอดีตมาเปรียบเทียบกับปัจจุบัน
กระทั่งนี่แหละครับตามคำให้การของนางสาวดา
บอกว่าเอาศพของลูกชายมาฝังอำพรางไว้ที่สารพระภูมิ
เพื่อให้พระภูมิเจ้าที่ได้ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองลูกเนี่ยนะครับ
ปรากฏเจ้าหน้าที่ขุดจุดนี้ พบชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์สองชิ้น
เป็นกระดูกต้นแขน แต่ยังไม่สามารถระบุช่วงอายุได้นะคุณนะ
ต้องส่งไปสถาบันนิติเวศเพื่อตรวจอย่างละเอียด
ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกจากการดูด้วยสายตาประเมิน
อาจจะเป็นชิ้นส่วนของคนอายุสักสองปีหรือเปล่า
แต่ว่าลูกของนายเอ็มกับนางสาวดา
ตามคำให้การแล้วก็ตามพบศพเมื่อตะก่อนปี ห้าเก้า หกศูนย์ อะไรพวกนี้
เขาบอกว่าลูกอายุยังน้อยอยู่

ดังนั้นก็ต้องตรวจกระดูกไปส่งกระดูกไปที่สถาบันนิติเวศ

แล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้คุณ ยี่สิบสอง กันยายนผลจะออก
เจอในจุดนี้นะฮะวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
มีการวางแผนในการที่จะ

รวมถึงจุดต่างอีก สี่ห้า จุดด้วยนะครับ
ตามคำให้การของนางสาวดา

จะได้ไปตรวจดูเลยว่าสรุปแล้วมีอาการทางจิตไหม

ก็มีการคุมตัวนายเอ็มส่องศักดิ์นะคะ
เอาไปตรวจอาการทางจิตที่โรงพยาบาล
ตามประวัติที่พบเนี่ยว่าเคยมีการรักษาอาการทางจิต

คือตอนนี้เอ็มอายุสี่สิบหกใช่ไหม

ตอนนั้นเอ็มอายุ สามสิบหก แล้วก็ปี ห้าแปด

นักข่าวล้อมหน้าล้อมหลังค่ะ
ถามนายเอ็มเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คุณผู้ชมที่อยากจะให้ฟัง
ต้องตั้งใจฟังดีๆ อันนี้เมื่อเช้าเลยนะคะ

แล้วรอบนี้นักข่าวถามไง
ว่าดาเมียคนที่สองเนี่ยบอกว่าเอ็มเป็นคนฆ่า

ฟังดีว่าเอ็มจะตอบว่ายังไง

เราเราไปอีกอีกอีก
ได้ยินไหมคุณ ไม่จริง อันนี้คือสิ่งที่นายเอ็มพูดมาคือนักข่าวถามไงว่าเป็นคนเอาศพลูกชายไปทิ้งคนเดียวหรือเปล่าเมียคนที่สองบอกนายเอ็มบอกว่าไม่จริง แล้วพอถามอีกว่าเป็น คนฆ่าเปล่าเป็นคนสั่งให้เอาศพไปทิ้งหรือเปล่าครับ เอออ่าฮะ ครับ
นายเอ็มไม่ตอบแล้วค่ะ เออคำว่าไม่จริงของนายเอ็มเนี่ย
มันจะตีความหมายยังไงนะครับเพราะว่าถ้าตามคำถามของนักข่าวนะ
คือนักข่าวถามแบบนี้นะครับบอกว่าเป็นคนฆ่าและนำศพลูกชายทั้งสี่คน
ไปทิ้งคนเดียวหรือไม่ นางสาวดาหรือว่านางสาวเจษดาเมียเนี่ย อืม
แล้วเป็นแม่ของลูกไม่ได้เอาศพไปทิ้งด้วยใช่ไหม
นายเอ็มตอบว่าไม่จริงครับ อืม แล้วมันแปลความว่าอะไรได้บ้างล่ะ
แปลความยังไงต่อนะฮะตำรวจต้องนำข้อความนี้
ไปสอบปากคำนางสาวเจษดาหรือว่านางสาวดาน
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความกับนางสาวดากรณีลูกทั้งสี่คน
เพราะว่านางสาวดาให้การแบบนี้บอกว่าเธอเนี่ย
ถูกนายเอ็มเนี่ยบังคับทั้งหมด อืมอืม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพที่เห็นนี่คือภาพเมื่อเช้านะคะ

ส่วนทางด้านผู้กำกับสนบางเขนเนี่ยนะคะ
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกอนันต์วรศาสตร์
ท่านบอกว่าเช้าวันนี้เดี๋ยวจะเอาตัวในเอ็ม

ตามประวัติที่เคยมีการรักษามาเมื่อสิบปีที่แล้ว

คือตามกำหนดบ่ายโมง
จะมีการนำตัวในเอ็ม
ขออำนาจสารอาญาฝากขังผลัดแรก
อันนี้นะคะที่สอบถามจากทางเจ้าหน้าที่
ทั้งตัวนายเอ็มแล้วก็นางสาวสุนันด้วย

ซึ่งจะเอาตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาฐาน
ความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นทำร้ายร่างกาย

ซึ่งอย่างที่บอกเมียคนที่สอง
คือนางสาวดาเนี่ยนะยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหา
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังหาหลักฐาน
เชื่อมโยงในการทำความผิด
เพราะว่าตัวนางสาวดาเองก็อ้างไงว่า
ฉันไม่ได้ลงมือแต่เอ็มมาทำร้ายร่างกาย
ขู่บังคับให้เอาศพไปทิ้งด้วย

ก็เจอรอยเป็นรอยแผลจริงนะ

ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาดา
แล้วเดี๋ยววันนี้แหละตำรวจก็จะเตรียมหา

ที่บอกว่าคุณบุ๊คบอกว่าอะไรนะจะไปเข้าค้นอีก สี่ห้า จุด

ทางตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาล

เอ็มกับจุ๋มคือเมียคนที่สี่ไป

คือเนี่ยค่ะถามว่าอาการของจุ๋ม

ส่วนดาก็อาการปกตินะคะ

ผลโยธิน หกสิบห้า ซึ่งเป็นที่พักเอ็มกับ

ผลโยธินหกสิบเก้าก็เคยเป็นที่พัก
ของนายเอ็มกับนางสาวเจษดา

แล้วก็ตึกอีกตึกหนึ่งที่ผนโยธิน๕๐

ของนายเอ็มแล้วก็นางสาวเจษดาด้วย

ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวตามกันยาวคุณผู้ชมคะตลอดทุกช่วงข่าวเที่ยงของเรา

เป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นคดีสะเทือนขวัญจริง